ไปเที่ยวไปเที่ยวไปชมอะไรสวยงามไม่ต้องตกออกตกใจ
พาคุณผู้ชมไปดูดอกไม้เบ่งบานที่
จังหวัดขอนแก่นกันดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้
อากาศร้อนหน้าร้อนดอกไม้สวยก็บานสะพรั่ง
ให้หนุ่มสาวให้ครอบครัวไปถ่ายรูปสวยกันแล้วค่ะ
พี่ชาย ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิดำจังแก

ขอนแก่นค่ะคุณเห็นไหม
ที่เชียงใหม่หรือภาคอื่นเขาจะมี
ดอกพญาเสือโครงเบ่งบานใช่ไหม

ดอกกรปภึกเบ่งบานสะพรั่งสวยงามทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นแดนซากุระของอีสานเลยจ้า

ดอกกรปภึกหรือว่าต้นกรปภึกนะคะ
ตอนนี้มันกำลังเกิด
แล้วก็เติบโตแบ่งบานแบบนี้

ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่น

เหมือนอยู่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น

เรียกได้ว่าเกิดมาเป็นช่อ

หน้าร้อนอากาศอากาศแบบนี้ค่ะ
ช่วงหน้าร้อนก็เบ่งบานสะพรั่งนะคะ

ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วย

ที่เก้าและสมเด็จพระราชินีเนี่ยทรงปลูกเอาไว้เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบนู่นเลย
และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของดอกไม้นี้นะคะ
ก็คือช่วงเช้าแดดอ่อนและช่วงเย็นแดดร่มลมตก
เขาจะมีกลิ่นอ่อนโชยมาอบอวนไปทั่วบริเวณด้วยนะคุณ
เดินผ่านไปแถวนั้นก็จะได้ความรู้สึกสดชื่น
ผ่อนคลายมีความสุข

ชมพู ใครเห็นใครก็ชอบ หมายถึงดอกไม้ล้
ดอกไม้สวยจังเลยพี่ชาย

ได้เดี๋ยวพี่จะพาเธอไปเอง
ฉันดีใจมากเลยแต่ตอนนี้ฉันหนาวแล้ว
เอาผ้าห่มหน่อยไหมป้าเอามาให้แล้ว
ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยดูซีรีส์มากไปแล้วเป็นอย่างนี้
ไม่รู้ว่าเราดูเกาหลีหรือว่าดูอังสุมาริน
ฉันดูซีรีส์เกาหลีนะคุณชนะเนี่ยดูอะไร

ค่ะจะดูอะไรก็อย่าลืมไปดูดอกไม้